เอกลักษณ์เพลงโคราชที่ทำให้การแสดงมีความโดดเด่นเป็นที่จดจำและถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นคือการขึ้นต้นเพลงโคราชด้วยการโอซึ่งเป็นการเปล่งเสียงในธรรมนองเริ่มต้นของการแสดง
ซึ่งการโอนี้หมอเพลงแต่ละคนก็จะมีลีลาการโอ
หรือชั้นเชิงการโอดที่แตกต่างกัน
หมอเพลงโคราชที่เป็นมืออาชีพหรือมีความชำนาญในการร้อง
ก็จะโอได้เสียงยาวและมีลักษณะของลูกคอหลายชั้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน